เรื่องนี้ดีกว่า เรื่องของความซื่อสัตย์ นี่
หูสัตว์ที่ต้องบอกว่าซื่อสัตว์กับเจ้าของที่สุด

แล้วน้องหมาเนี่ยหลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายเหตุการณ์
สามารถที่จะช่วยชีวิตคนได้

คุณผู้ชมดูเลยว่าหมาลาบราดอร์สองตัวนี้ทำอะไรค่ะ

ซึ่งจังหวะผู้หญิงคนนั้นเห็นไหมเห็นไหม
เขาล้มลงไปแล้วนะคะล้มลงไปแล้ว
แล้วมีอาการชักเกร็งกระตุก
แล้วล้มลงไปกองกับพื้น
จังหวะนั้นเจ้าลาบาดอร์สอง
ตัวเอ็กซ่าไฟเซอร์เห็นปุ๊บผิดปกติ
เห่าทันทีค่ะแล้วเห่าเสียงดังมาก
เป็นเวลานานกว่า ห้าถึงสิบ นาที
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
และเล่าถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นว่า

อยู่ดีเกิดมีอาการหน้ามืดล้มชักเกร็ง
และเป็นโรคประจำตัวเพราะเคยประสบอุบัติเหตุมา
ระหว่างที่ลูกน้องเดินทำความสะอาดอยู่หลังบ้าน
เกิดอาการหน้ามืดและล้มลงไป
หมดสติไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
แต่เขาบอกว่าความที่ทุกคนอยู่ด้านใน
คือมันมีคนอยู่แต่ทุกคนอยู่ข้างในกันหมด
แล้วได้ยินเสียงเจ้าเอสตรากับไฟเซอร์

เอ๊ะทำไมเห่านานไม่ยอมหยุด
ก็เลยเดินออกมาดูสุดท้ายก็มาเห็นว่า
ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นลูกน้องของเธอ
คือล้มอยู่มีอาการชักเกร็งอยู่แบบนั้น
เลยทำให้รีบประถมพยาบาลเบื้องต้นไว้ได้ทัน
ก่อนที่จะเรียกรถพยาบาลมารับตัวไปค่ะ
แล้วเธอบอกเลยนะคะเหตุการณ์นี้ยกความดีความชอบให้
กับทั้งสองน้องหมาผู้ซื่อสัตว์ที่เก่งมาก
ซึ่งอายุเก้าเดือนเห่าช่วยเห่าเรียกคนมาช่วยหญิง

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นหน้าตาเอ็นดูเชียว

ร้านแห่งนี้ค่ะทีมข่าวของเราลงไปที่ชื่อว่าร้านบ้านยา
อยู่ที่อำเภอหัวหินที่ประจวบคิริขันนะคะ
ไปพูดคุยกันหน่อยโอ้พี่ศิลาพันธ์พันซ้อนค่ะ
นะคะเจ้าของร้านแล้วก็เป็นเจ้าของเจ้าหมาลาบรอฮีโร่ทั้งสองตัวด้วย
พี่ศิลาพันธ์บอกแบบนี้เลยนะคะว่า
ถ้าไม่ได้นะทั้งสองตัวเห่าเอาไว้เนี่ย
ไม่รู้จริงว่าลูกน้องของเธอที่เป็นลมเนี่ย

แล้วหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มีคนมาช่วย
บอกแบบนี้ด้วยนะถ้าย้อนกลับไป

เพราะเธอมีลูกเล็กอยู่
แล้วเธอเคยดูข่าวแล้วเธอกลัวว่า
มันเห็นหมาบางพันมันดุร้าย

แต่พอเธอไปศึกษาเรื่องสายพันธุ์ลาบาดอร์
ก็พบว่ามันมีนิสัยรักเด็ก

พี่ศิลาพันธ์บอกไม่ผิดหวัง

เขาก็เก่งซื่อสัตว์แล้วรักเจ้าของมาก
คุณพี่เจ้าของร้านบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ปกติไม่ค่อยได้ล่ามโซ่มันไว้นะ

เจ้าลาบาดอร์สองตัวเนี่ยน่าจะวิ่งมาบอกเธอถึงที่แน่นอน

มันจะมีการเห่าแบบหลากหลายรูปแบบ

แต่ครั้งนี้มันเห่าเหมือนกับแบบกระโชกเสียงเลย
ให้รู้เลยว่ามันมีเหตุตื่นเต้นสักอย่างแน่นอน

เออฉลาดมากครับ
ผมว่าคนที่เลี้ยงหมาน่าจะทราบดี